แต่ว่ารอบนี้ระอุกว่าเดิมฮะรอบนี้คือ

แตกระเบิดลงระเบิดใส่ทางเจ้าหน้าที่ทันทีฮะ อยากดูไหมแต่คนอีก
วิตกูแย่นะกูจะคนละกูลูกกูจะตายนะ
ไม่ มา ลุงคนตายเผาไปเมื่อวานเนี้ย ไอ้ เรามาจะแดกตอบเลยนะ ฮะ ใจเย็นพี่นะใช้ ใจเย็นตำรวจ ลุงคนตายไง
ไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ทำอะไรไม่ใช่ไม่ทำรถเขา
นะ จะถ่ายรูปอะไรวันเนี่ย พี่ส่งแม่ก่อนครับ
เขาไม่อยากคุยอะมีอะไรไหม มีอะไรไหม
มันคงอัดอั้นมาหลายเรื่องนะมันเลยระเบิดออกมามีทั้งคำตี

ดังกล่าวนี้เกิดขึ้นสี่ทุ่มครึ่งสาวคนดังกล่าวเนี่ย

ตัวเมืองของราชบุรีฮะพอสาวคนนี้จอดรถ
แตะเบรกเจ้าหน้าที่ยังไม่ทันถามอะไรเลยไม่
มันคงอัดอันมาหลายเรื่องนะมันเลยระเบิดออกมามีทั้งคำสลัดอะไรทั้งเต็มไปหมดเลยฮะ
ออกมาเนี่ยรัวที่เจ้าหน้าที่ตำรวจตกใจ

งานนี้ฮะแล้วก็จะมีพี่กู้ภัยตำรวจท่านอื่นพยายาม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
ไม่ได้มีการจับกลุ่มแต่ประการใดนะฮะเหตุการณ์นี้ราชบุรีฮะ